ทองตอนนี้บาทละสามหมื่นกว่า อยู่ยังไงไหวคะ
มาเลยค่ะมาหาเฮียเบิร์ตเดี๋ยวเขาจัดให้ค่ะ
สวัสดีค่ะ รู้ก่อนร้อนหนาว ช่วงนี้หนาว
หนาวเพราะว่าไม่มีเงินมาห่มกายเลยนะคะก็เลยจะต้องรีบเอาทองมาจำนำค่ะ
แม้ช่วงนี้หลานเปิดเทอมแล้วด้วยกระจองงอแงเลยนะคะ
จะเอาเสื้อผ้าใหม่ดินสอยางลบไม้บรรทัดกระเป๋าเต็มไปหมดค่ะ
ก็ต้องขอพึ่งเฮียเบิร์ตนี่แหละนะคะคุณผู้ชมคะ
แต่ว่าช่วงนี้พอเดินออกมาเนี่ยออกมาข้างนอกอากาศมันเย็นนะ
มันหนาวหนาวนะ มันมาถึงภาคกลางแล้วหรือ
มาถึงแล้วนะคุณผู้ชมตอนนี้ความหนาวความเย็นเนี่ย
เอาจุดแรกที่มาถึงก็แน่นอนแหละค่ะทางตอนบนของประเทศภาคเหนือและภาคอีสานตอนบนนะคะ
แต่วันนี้ลมหนาวกำลังแรงมาถึงพื้นที่ภาคกลางตอนบน
พิษณุโลกพิจิตรนครสวรรค์กำแพงเพชร
หนาวไหมเย็นไหมส่งไลน์มาบอกดาวหน่อยนะคะ
สภาพอากาศที่หนาวที่เย็นขึ้นแบบนี้แล้วฝนลดลงแบบนี้
เกิดจากลมหนาวจากประเทศจีนระลอกใหม่ค่ะ
แผลลงมาปกคลุมทางตอนบนของประเทศและเลื่อนต่ำลงมาเรื่อยๆจนถึงภาคกลางตอนบน
และช่วงนี้ความชื้นก็ลดลงด้วยทำให้สภาพอากาศเนี่ยเย็นมากขึ้น
ใกล้จะถึงหน้าหนาวแล้วสินะดีใจจังเลยนะคะแต่ทีนี้เรื่องของฝน
ฝนทางตอนบนของประเทศเห็นไหมคะ ตลอดเวลาเลยแทบจะไม่เจอเมฆฝนเลย
แต่ฝนมาที่ไหน มากองภาคใต้ ก็ภาคใต้เป็นแบบนี้แหละค่ะ
ถ้าทางตอนบนหนาวเย็นภาคใต้ก็จะฝนแน่นแบบนี้เลยนะคะ
ฝนทั้งพื้นที่และในทะเลและฝนแบบนี้นะคะทำให้คลื่นกลับมาสูงอีกครั้งค่ะ
อันดามันและอ่าวไทยไม่ต่างกันเลยค่ะช่วงนี้นะคะมีฝนตกลงมาและจุดที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตร
เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไปก่อนนะคะอุ้ยสงสารนักท่องเที่ยวมาเที่ยวไม่ถูกช่วงเลย
อากาศความร้อนอาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงที่รอฝนนะคะเพราะว่ายังคงมีความชื้นเล็กน้อยอยู่ในพื้นที่
ทำให้เกิดอากาศร้อนอบอ้าวแต่พอฝนตกลงมาแล้วช่วงดึกจนถึงช่วงเช้าเนี่ยจะไม่ร้อนแล้วค่ะ